หิวโซเลยค่ะอยู่ที่รางรถไฟ

แต่ว่าตอนนี้ก็รอผู้ใจบุญนะมาช่วยเหลือดูแลกันต่อ
ค่ะเรื่องนี้เนี่ยได้รับการเผยแพร่มานะคะจากเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสว่างประ
ชานายสุวรรณภูบุตตะ แล้วก็ไปช่วยเหลือเจ้าสุนัขเนี่ยพร้อมกับเพื่อนกู้ภัยนะคะ

บริเวณเส้นทางรถไฟเส้นหลังโรงเรียนอสัมชัน
ศรีราชาตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา

ส่วนแม่ของมันก็สภาพเนี่ยผอมแห้งเลย

ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาบริเวณนั้น
จังหวะที่จอดรถติดทางรถไฟอยู่นี่นะคะ

มันวิ่งร้องครวนคางอยู่บริเวณรางรถไฟ

ก็เลยทับลูกสุนัขตายไปตัวหนึ่ง

ให้เข้ามาช่วยเหลือสุนัขทั้งแม่และลูก

ลูกสุนัขแต่ละตัวเนี่ยอ้วนทั้งนั้นเลยนะคะ